มาดูเหตุนี้พ่อใจสลายเป็นพ่อแท้
เมื่อรู้ข่าวว่าลูกชายวัยสี่ขวบ
ซึ่งไปอยู่กับแม่แท้แล้วก็เลิกลากันไปกับเขาแล้วนะฮะ
รวมถึงพ่อเลี้ยง ได้รับบาดเจ็บสาหัสเข้าโรงพยาบาล
ซี่โครงหักถึงสองซี่หายปลาร้าหัก
หน้าแล้วก็ตัวมีบาดแผลเต็มตัวไปหมดเลย
ทั้งบาดแผลเก่าบาดแผลใหม่กว่ายี่สิบแห่ง
คุณดูสภาพร่างกายของเด็กชายวัยสี่ขวบสิ
ตอนแรกแม่น้องบอกว่าน้องลื่นล้มในห้องน้ำ

จับพิรุษเมียเก่าจับพิรุษแม่แท้ของเด็ก
แล้วก็เค้นถามไปถามมาตกลงคุณเนี่ย
เป็นคนทำร้ายร่างกายลูกหรือเปล่า
หรือพ่อเลี้ยงเป็นคนทำร้ายร่างกายลูกหรือเปล่า
ทีนี้ก็เอาเรื่องนี้นะฮะมาแจ้งความนะครับ
คือคนที่เป็นพ่อแท้คือนายเอฮะนามสมมุติอายุ ยี่สิบสาม ปี
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนบางเขน
หลังจากที่เด็กชายต้นนามสมมุติอายุสี่ขวบ

บอกว่ามีอาการบาดเจ็บสาหัส
และตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
พ่อแท้บอกว่าเขาเองได้เลิกรากับแม่แท้ของเด็กมาประมาณสองปีแล้ว

ส่วนลูกชายวัยสี่ขวบของผมก็ให้ภรรยาเก่าเป็นผู้ดูแล
กระทั่งวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ได้รับโทรศัพท์จากแม่ของเด็กบอกว่า
ลูกชายลื่นล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำต้องทำการผ่าตัดด่วน
ให้ผมช่วยหาเงินมาให้เรื่องของค่ารักษาพยาบาลหนึ่งแสนบาท
ผมตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เป็นห่วงลูกนะฮะโอ้โหลูกถึงสาหัสขนาดนั้น
ต้องผ่าตัดด่วนใช้เงินเยอะขนาดนั้น
แต่ก็พยายามที่จะรักษาชีวิตของลูกเอาไว้นะครับ
หลังจากนั้นตัวของนายเอพ่อแท้ของเด็กก็พยายามติดต่อ
หาอดีตภรรยาเพื่อจะเข้าเยี่ยมลูกชาย
แต่ฝ่ายหญิงปฏิเสธบอกว่าเยี่ยมไม่ได้กลัวติดเชื้อ
ทีนี้ครับผมก็เลยพยายามสืบค้นข้อมูลการรักษา
จนทราบว่าลูกชายพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
ผมเลยตัดสินใจครับเดินทางไปเยี่ยมไปพบกับหมอ
หมอบอกอาการของเด็กอาการของลูกชายผมว่าไงรู้ไหมคุณ
คือสาหัส ซี่โครงหักสองซี่นะครับหายปลาร้าหักตามตัวและใบหน้ามีบาดแผลใหม่และเก่า
รวมมากกว่า ยี่สิบ แผล ยี่สิบ แห่ง
ทีนี้ครับพ่อแท้ของเด็กมั่นใจเลยว่าคนที่ทำร้ายร่างกายลูก
ก็คืออดีตภรรยาของเขาหรือคือคนที่เป็นแม่แท้ๆของเด็กนั่นเองนะครับ
เพราะว่าอดีตภรรยาเขาเป็นคนโมโหร้าย
เขาก็เลยเค้นสอบถามอดีตภรรยา อดีตภรรยาบอกว่าไม่ใช่
ลูกเนี่ยลื่นล้มในห้องน้ำ ลื่นล้มในห้องน้ำจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ทีนี้ตัวเขาก็เค้นสอบไปมาจนอดีตภรรยาบอกบอกว่า
คุณตาเป็นคนทำร้ายหลาน ทีนี้โบ้ยพ่อโบ้ยคุณตาของหลานเนี่ย
ปรากฏว่าตัวฝ่ายชายก็ไปถามคุณตากับคุณยายของหลาน
ถามไปถามมาตากับยายของหลานบอกไม่ได้เป็นคนเลี้ยงหลานเอง
อดีตภรรยาของเขานั่นแหละหรือว่าลูกสาวของพวกเรานี่แหละ
ที่เอาลูกไปเลี้ยงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตายายไม่ได้เป็นผู้เลี้ยง อดีตภรรยาของเขาเอาไปเลี้ยง
พร้อมกับแฟนใหม่หรือว่าพ่อเลี้ยงของเด็กนั่นเองทีนี้ครับ
ทางด้านของพ่อแท้ของเด็กก็เลยเข้าแจ้งความเพราะเชื่อว่า
แม่แท้ของเด็กรวมถึงพ่อเลี้ยงเป็นคนทำร้ายร่างกายลูกของเขานะครับ
ต่อมาเมื่อคืนเนี่ยกลางดึกเลยนะฮะฝ่ายสืบสวนเนี่ย
ได้เชิญตัวนางสาวมันลิกาอายุยี่สิบปีซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องต้น
ของเด็กชายวัยสี่ขวบแล้วก็นำตัวนายบารมีอายุสามสิบสองปี
สามีใหม่ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของน้องต้นเข้าสอบปากคำกลางดึกเลยนะคุณนะ
เกือบตีหนึ่ง สุดท้ายทั้งคู่ยอมรับสาภาพนะครับว่า
ได้ทำร้ายเด็กจริงเนื่องจากเด็กดื้อ และช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
มีการทะเลาะกันบ่อยมากหลายครั้งเนี่ยพอ
ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายทะเลาะกันเองก็ไปลงที่เด็กนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำร้ายเด็กจนได้รับบาดเจ็บสาหัสล่าสุด
เพราะว่าเมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเกิดเหตุเนี่ย
เห็นเด็กชายเล่นคืออุจจาระราดใส่ที่นอน
แล้วก็นั่งเล่นอุจจาระตัวเองด้วยความโมโห
พ่อเลี้ยงนะสารภาพแบบนี้ด้วยความโมโห
ผมเลยใช้สายยางฟาดเข้าที่ตามลำตัวของเด็กหลายต่อหลายครั้งนะครับ
แต่อาการบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะของเด็กผมยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้ลงมือทำนะครับ
หลังจากสอบปากคำกลางดึกกลางดื่นเสร็จนะฮะ
ตำรวจยังไม่สามารถพาตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวนได้
เนื่องจากเพื่อนแล้วก็ญาติของนายเอพ่อแท้ของเด็กเนี่ย
เดินทางมาดูตัวผู้ต้องหาที่โรงพักด้วยความโกรธแค้น
ตำรวจก็เลยเกรงว่าหากมีการรุมประชาธรรมอาจจะทำให้นางสาวมาริกา
ซึ่งก็ตั้งคันด้วยนะคุณตั้งคันกับสามีใหม่ได้ประมาณห้าเดือนเนี่ย
ถ้าถูกทำร้ายอาจจะแท้งลูกได้ทีนี้ตำรวจก็ต้องคุมตัวไว้ที่สนบางเขนก่อนนะครับ
ซึ่งจริงพื้นที่เกิดเหตุเป็นความรับผิดชอบของสนโคคราม
ตอนแรกจะส่งตัวแม่แท้ของเด็กกับพ่อเลี้ยง
ไปที่สนโคครามท้องที่เกิดเหตุเพื่อสอบปากคำกันต่อ
แต่ปรากฏไปไหนมาไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่กันที่สนบางเขนกันก่อนนะฮะ
แต่ต่อมาครับเวลาสักประมาณตีสามสิบนาทีตำรวจสนบางเขน
ถึงได้จังหวะในการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
เดินออกทางประตูด้านหลังเพื่อขึ้นรถไปส่งที่สน.โคครามท้องที่เกิดเหตุ

แล้วก็ล่าสุดนะครับตำรวจชุดสืบสวนสนโคคราม
คุมตัวพ่อเลี้ยงมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
หลังจากที่ทางแม่แท้ให้การบอกว่า
ไม้ที่ใช้ตีเด็กยังอยู่ภายในบ้าน
อันนี้แม่บอกกับตำรวจแบบนี้แต่ว่าแม่ไม่ได้มาด้วย
แม่บอกว่าทำใจไม่ได้เจอสภาพเดิม
คือในการสอบปากคำคือส่วนใหญ่คนที่รับสารภาพก็คือพ่อเลี้ยง
ใช่ค่ะ พ่อเลี้ยงยอมรับเลยว่าใช้สายยางฟาด นะครับอืม
แต่ว่ามันมีเรื่องของไม้ด้วยไงคุณไม้ที่ใช้ฟาดเด็กด้วยนะฮะ
แล้วก็แม่แท้ก็บอกว่าตัวพ่อเลี้ยงก็เป็นคนทำร้ายร่างกายเด็กนะครับ
นี่ทีมข่าวของเราก็ตามตำรวจสนโคครามไป
สภาพบ้านเนี่ยค่อนข้างรกนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นถังสีชมพูที่มีผ้าคลุมนะฮะ
เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ต้องหาให้การรับบอกว่าเป็นถังอุจจาระของน้องต้น
แล้วก็น้องต้นอุจจาระราดบนที่นอนเอาอุจจาระมาเล่นนะครับ
ตำรวจไม่ได้เคลื่อนย้ายของใดหรือว่ายังไม่ได้เก็บอะไรออกมานะฮะ
โดยหลังจากนี้จะต้องคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังที่ศาลในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงก่อน
แต่คนที่ติดตามข่าวนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยอาการของน้องต้นนะ
ยังคงบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับรับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
อยู่ในความดูแลของหมออย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็ตอนนี้พ่อของเด็กก็ไปดูแลลูกแท้ของตัวเองอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะอ่านข่าวนี้แล้วก็สะเทือนใจให้น้องต้นอาการหายเร็วขึ้นให้หายดีโดยเร็วนะคะ